คุณพลอยแฟนสาวนั่นเองนะคะเห็นว่าร่อนมาถึงไทยรัฐทีวีเหมือนกันร่อนมาหาพี่แจ็คนี่แหละ งาน เขาจะมีช่วงไหนนะพี่แจ็ค ใช่นะคะ เพราะว่า แปดธันวาคม ซึ่งจริงๆดิฉันก็คุกคี
กับนางมานานนะ คะ ก็เคยเล่นละครด้วยกันด้วยนะ ใช่นางก็เลยส่งแต่ละครไม่ได้ on แต่ได้ตังค์แล้วนะ คือ ส่งมามีการ์ด ใช่ มีแบบว่าการ์ด มาให้กรอกด้วยนะ ใช อืม ค่ะ จริงเหรอ อ้าว โอ้ยบุญมีแต่กำบังพี่แจ๊ค เออ นี่คือการ์ดงานแต่ง เขาคุณเป็น่ ภาพวาดน่ารักน่ารักแล้วก็มีฟอร์มให้แขกเนี่ยตอบรับก่อนเข้างานมาด้วย นะถ้าไม่ตอบก็ไม่ต้องเข้าอะ ค่ะ
งานนี้ค่ะหนุ่มกันก็ส่งเสียงมาชวนพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็บันเทิงไทยรัฐไปร่วมทำข่าวแล้วก็ร่วมงานด้วยนะจ๊ะ
ขออนุญาตใช้เสียงนะคะคุณกัน
มานะพี่แจ็ค แล้วเดี๋ยวช่วง อันนี้บอกคร่าวๆก่อนก็คือว่า เดี๋ยวผมจะมี แถลงข่าวให้กับพี่ๆนักข่าวอยู่แล้วนะ
ช่วงประมาณสี่โมงสามสี่โมงประมาณนั้นนะ ของพี่เองของพี่ๆเนี่ย เข้ามาเลยนะ มาสนุกกัน
คือไม่มีกล้องไม่มีนักข่าวสัมภาษณ์นู่นนี่อะไรแต่มาแบบเอ้ยเรามาเป็นพี่น้องกันนะจ๊ะเอาให้ยับนะจ๊ะจุ๊บ
เอาให้ยับหมายถึงว่า
เต้นให้สนุกสนานกัน่ ให้เต็มที่นะ คะ เออ ชวนพี่ แจ็คแล้ว เชอรี่ไปด้วยได้ไหม จะไปส่องเพื่อนเจ้า บ่าว ใชนะคะ เพราะว่า จริงๆก็ จอยๆกันวันที่แปดธันวาคมก็เตรียมไปเจอนะ ไปได้เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวเขาแน่นมาก แน่นมากจริงๆนะคะ